ดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
ไปพบศพของผู้ชายคนหนึ่งเป็นรอปภถูกฆ่าโดนแทง
แล้วก็เอาศพใส่ในกระสอบตั้งเอาไว้อยู่ข้างบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นรอปภในพื้นที่
ตำรวจก็คิดว่าจะเป็นการทะเลาะกันกับเพื่อนที่เป็นคู่กะ
คือรอปภคนนี้เขาทำกะดึกอาจจะทะเลาะกันกับเพื่อนที่เป็นกะเช้า
แล้วก็เลยมีการทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิตนะคะ

ตอนที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เลย
อยู่ในซอยปู่เจ้าสมิงพรายสอง
ซึ่งเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียย่อย

เนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ตารางวาก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ
ซึ่งนายสมชายซัมสมันเจ้าหน้าที่รปภบ่อบำบัดน้ำเสีย
กะกลางวันเนี่ยเป็นคนไปพบว่าเอ๊ะ
ทำไมมีกระสอบหล่นอยู่ในพื้นที่
แล้วเหมือนกับมีอะไรสักอย่างบรรจุอยู่ในกระสอบสีฟ้าแบบนี้
ลักษณะเหมือนเป็นร่างคนเลย
แล้วก็ที่เห็นเหมือนมีเลือดไหลออกมาจากกระสอบด้วย
รองเท้าด้วยคุณผู้ชมมีรองเท้าวางทิ้งไว้สองคู่
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกเอกใจแล้วเลยไม่กล้าที่จะไปดู
โทรศัพท์เลยค่ะเรียกเจ้าหน้าที่บอกให้เจ้าหน้าที่
พบสิ่งที่ผิดสังเกตมาตรวจสอบหน่อย
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ตำรวจจากสพสำรงเหนือมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ก็ไปตรวจสอบกระสอบที่ทางด้านนายสมชายซัมสมันเนี่ยแจ้ง
ปรากฏว่าเปิดดูคุณผู้ชมพบเป็นศพ
เป็นศพของผู้ชายซึ่งอยู่ในชุดสภาพใส่เครื่องแบบ
รปภสีเขียวอะค่ะ ถูกตีหัวเป็นแผลชะกันเลย

อันนี้ตอนที่ไปเจอก็ช่วยกันเอาศพออกมาจากกระสอบ
แล้วก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาประมาณห้าชั่วโมงแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเรียกรอปภคนที่ประจำจุดเวรกลางวันเนี่ย
มาสอบถามจนรู้ว่า ศพในกระสอบนั้นน่ะ
คือรอปภชื่อนายถาวรเขจรสาย
เป็นรอปภของบ่อบำบัดน้ำเสียเวรกลางคืนแล้วก็หายตัวไป

เบื้องต้นก็พบว่าเสียชีวิตจากการถูกตีด้วยของแข็งที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็มีแผลถูกของมีคมแทงที่หน้าอกใต้ราวนมฝั่งซ้ายหนึ่งแผล
ไปตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายก็มีเงินสดติดตัวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท
ส่วนในที่เกิดเหตุรองเท้าแตะสองคู่วางเอาไว้ใกล้กับจุดที่พบศพ
มีโทรศัพท์มือถือของนายถาวร แล้วก็มีเป็นเป็นท่อนเหล็กอะค่ะ เป็นท่อแป๊บอะค่ะวางอยู่ครับ
คือเป็นท่อนเหล็กประมาณสามสิบเซนติเมตรตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุด้วย
ใกล้กันเนี่ยนะคุณพบเป็นต้นย่าถูกมัดเป็นปล้อง
คล้ายเหมือนกับการทำพิธีสะกดวิญญาณตามความเชื่อเนี่ยวางอยู่ที่พื้น สามมัด อืม ครับ
ทีนี้ค่ะนายสมชายซำสมันคนที่เป็นคนพบศพคนแรก
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก็มาทำงานแต่ก็ไปดูที่ป้อม
เพราะว่านายถาวรผู้ตายเขาเป็นรอปภกะกลางคืน
แล้วก็จะออกเวรตอนหกโมงเช้าของวันที่สองตุลาคม
ใช่ค่ะแต่ตอนที่ไปถึงที่ป้อมไม่เจอนายถาวรผู้ตาย
เพราะว่าปกติแล้วนายถาวรจะต้องส่งเวรให้ก่อน
เลิกงานก่อนกลับบ้านทุกครั้ง แล้วก็ใกล้ๆกันกับป้อมรปภเนี่ย
มีมอเตอร์ไซค์ของนายถาวรเนี่ยจอดอยู่ มีสัมภาระมีข้าวของของนายถาวร ครับ
เก็บไว้เหมือนกับคนที่กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะทีนี้นายสมชายซัมสมันเนี่ย
ก็เลยสงสัยแล้วก็โทรศัพท์ไปหานายถาวร
ตอนนั้นเนี่ยจะสอบถามว่าเออถาวรอยู่ที่ไหนทำไมไม่เจอ
ไม่อยู่ที่ป้อม ปรากฏว่าโทรไปเนี่ยนะคะ โทรติดแต่ไม่มีคนรับสาย
ครับ ทีนี้เนี่ยนายสมชายซัมสมันก็ยอมรับนะ
ว่าตอนนั้นโทรไปคือแค่จะถามว่าเอ๊ะรอปภอีกคนนึงเนี่ย
เขาชื่อเดียวกันกับคนที่พบศพนะเขาชื่อว่าสมชายแก้วอ่อน
เป็นรอปภกะกลางวันปกติต้องมาเข้าเวรต่อ
ช่วงต่อกับนายถาวรถ้านายถาวรออกหกโมงเช้า
นายสมชายแก้วอ่อนต้องมาต่อตอนหกโมงเช้า
แต่ทำไมสมชายแก้วอ่อนไม่เห็นมาทำงานเลยนะฮะ
แล้วถาวรก็ไม่ได้อยู่ที่ป้อมด้วยตอนนั้นไม่ได้คิดนะ
ว่าจะมีการถูกฆ่าส่วนเพื่อนคนอื่น
เขาก็ให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะเพื่อนรอปภ.
บอกว่าทั้งนายสมชายแก้วอ่อนกับนายถาวรเนี่ย
คือหายตัวไปตั้งแต่เช้ามืดหายไปทั้งสองคนเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสมชายซำสมัน
รปภที่พบศพเป็นคนแรกก่อนนะคะ
แล้วก็ผมก็จะถามว่าใครเป็นคนเข้าเวรวันนี้
ก็ดีนะครับเขาคนดีอะไม่ไม่ครับ
กะไม่เคยฟ้องว่าเรื่องว่าเอาคนที่ตายกินเหล้า
ตรงนี้ไม่ทราบนะผมมันอยู่คนละที่มันอยู่ไกลกันมาก
แต่ถ้ามีเรื่องทะเลาะกันอะไรก็จะเขียนรายงานก็จะต้องฟ้องผมทุกครั้ง
คนที่พบศพคนแรกเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็เคยมีปากเสียง
หมาและแมวที่ทั้งสองคนเอามาเลี้ยงไว้
แล้วก็ปัญหาเรื่องที่นายสมชายผู้ตายเออขออภัยนายสมชายรอปภอีกคนที่หายตัวไปเนี่ย
ชอบดื่มสุราขณะมาทำงานนะครับ ค่ะ
ทีนี้คำสันนิษฐานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือเขาก็สันนิษฐานเราก็จำลองเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสันนิษฐานว่านายถาวรผู้ตายน่าจะมีปากเสียง
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุหายตัวไปไม่ได้มาทำงาน
แล้วยังไม่มีใครติดต่อนายสมชายแก้วอ่อนได้เลย
ทีนี้ตอนที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ยนายถาวรผู้ตายน่าจะถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะแล้ว
ก็ถูกใช้มีดอะค่ะขอมีคมเนี่ยค่ะ แทงเข้าไปอีกหนึ่งแผลบริเวณหน้าอกใต้ราวนมฝั่งซ้าย
เขาบอกว่านายสมชายผู้ก่อเหตุน่าจะพลั้งมือใช้ของแข็งตีหัวนายถาวรจนเสียชีวิตด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ คือผู้ต้องสงสัยก็อาจจะมีการจัดการอำพรางศพ ครับ
ด้วยการยัดร่างของนายถาวรใส่ในกระสอบ แล้วก็เอาไปวางทิ้งบริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียครับ
อยู่ห่างจากจุดที่ทะเลาะกันนะคะคุณผู้ชมประมาณ สามสิบ เมตร ก่อนที่จะหลบหนีไปครับ
แต่ทีนี้ค่ะมีข้อมูลจากพันตำรวจโทมงคลพฤกษชาติ รองผู้กำกับการสอบสวนสภสำโรงเหนือนะคะ
บอกว่าจากการสอบสวนพยานแวดล้อม ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายสมชาย
สมชายที่เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ตายเนี่ยเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุยังติดต่อไม่ได้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนายถาวร เอ่อ นายสมชายแก้วอ่อนเนี่ยนะคะ มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ครับ